คุณผู้ชมค่ะไปหาอะไรอร่อยอร่อยทานกันหน่อยดีกว่านะคะ ใครที่ชอบเมนูเส้นเนี่ยเราก็นำเสนอกันมาหลายเส้นแล้วนะ
ตรงก๋วยเตี๋ยวแต่ละชนิดแต่ว่าเมนูวันนี้ที่นำเสนอเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวแกงส้ม
บางคนจะบอกเฮ้ยแกงส้มกับก๋วยเตี๋ยวมันเข้ากันได้ไงไม่เคยทานเลย
เข้าไม่เข้าไม่รู้แต่ที่รู้รู้คนแน่นเลยค่ะอ่ามาดูร้านนี้กันหน่อย
ร้านป้าตุ่มแกงส้มค่ะเปิดขายมาเป็นสิบปีแล้วนะคุณ
ไม่ใช่เพิ่งเปิดนะจ๊ะสำหรับก๋วยเตี๋ยวแกงส้มแบบนี้นะคะ
มีทั้งแกงส้มทะเลแกงส้มปลาแกงส้มชะอมไข่

ถ้าแบบธรรมดาก็สี่สิบบาทพิเศษห้าสิบบาทเลย
แต่สำหรับใครถ้าไม่อยากกินเมนูเส้น
จะสั่งเป็นเกาเหลาก็ได้จะได้ทานแกงส้มกับข้าวได้

ร้านนี้จริงเขาขึ้นชื่อเรื่องของแกงส้มอยู่แล้วค่ะ
ลองเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวลวกแล้วก็ใส่ลงไปกินกับแกงส้มดูสิ
ปรากฏว่ารสชาติออกมาอร่อยมาก

คืออร่อยชนิดที่ไม่สามารถจะเก็บความอร่อยนี้ไว้ทานคนเดียวได้
จะต้องเผยแพร่ออกไปก็เลยทำขายนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ได้ลองลิ้มชิมรสชาติก็ชื่นชอบกันทุกรายเลยนะคะ
แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเจ้มจ้นจัดจ้านจมจ่อม
โอ้โหจะอะไรขนาดนั้นคือหลายคนก็สงสัยเอ๊ะ

และนอกจากนี้ก็ยังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวที่ขึ้นชื่อต่างๆแล้วก็จะมีข้าวราดแกงนะคะ
รายการเนี่ยคุณตักราดกลับบ้านกันไปเลยก็ได้นะ
รวมถึงของหวานแบบบุฟเฟ่
วุ้นของหวานบุฟเฟ่ตักตามใจชอบเลย
ใส่เครื่องกี่อย่างก็ได้ไม่ว่ากันในราคาถ้วยละสิบบาท

นี่คือเทน้ำแดงหมดขวดเลยอะ

ไปผ่านมาแถวสนามกีฬาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองเนี่ยนะคะ
อย่าลืมไปพิสูจน์ความอร่อยกันด้วยฮิ

คือใครที่อยากจะทานข้าวแกงเขาก็มีบริการ
ใครอยากทานก๋วยเตี๋ยวก็ทานกันได้และที่สำคัญ

โอ้โหแล้วถ้าเป็นน้องใบตองนี่คุณจะกะเทน้ำแดงหมดขวดเลยเหรอ